ทุกผู้ชมครับที่เชียงใหม่ฮะมีพ่อค้าตลาด
นัดเปิดฉากวิวาสชกต่อยกัน
แต่ปรากฏว่ามีอยู่ฝ่ายหนึ่งยิงใส่เขาเลย
มีคลิปเหตุการณ์ที่เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
แต่ตอนนี้ยิงไปแล้วนะมือยิงคือคนที่เราวงแดงเอาไว้นะครับ

ตำรวจมาเลยเรียกตำรวจมา
ลูกไม่นี่ลูกไม่นี่
ท่านดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ

เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาแล้ว

ท่านดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ
เ

ไปพี่ปัน

ท่านดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ

นี่ฮะ หมายความว่ายิงกันแล้วอะ ยิงไป

ตำรวจนี่นะก็เป็นพ่อ

ตั้งอยู่ในถนนในหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านบวกครกน้อยในพื้น

ขนาดจุดสามแปดยิงใส่อีกฝ่ายหนึ่งกระสุน

อายุยี่สิบหกปียิงกันไปแล้ว
บาดเจ็บกันไปแล้วยังไม่เลิกนะครับ

จะชกต่อยกันอีกก็มีผู้

บาดเจ็บเนี่ยพยายามเข้าไปห้าม
นะเนี่ยฮะ คือถูกยิงไปแล้วนะ ก็ยังไม่หยุด

ไม่หยุด ชาวบ้านก็โทรแจ้ง
ตำรวจสพแม่ปิงท้องที่ให้
ระงับเหตุนะครับแล้วก็จับ

ได้ชื่อว่านายกฤษณะกุศิ
มาอายุยี่สิบเก้าปีแล้วก็ปืนที่
ใช้ก่อเหตุอ่าแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
ที่อยู่ด้วยกันร่วมกันนะครับ
นายชนชิดขันแก้วผาบ
อายุยี่สิบสองปีนะครับ

ได้มีดปลายแหลมอีกหนึ่งเล่ม
สนับมืออีกหนึ่งอัน ไม่รวม

ลาดนัดในหมู่บ้านนะครับ

ยาเนี่ย ชื่อว่านางสาวนิ
ชานันนินนาฏเป็นพ่อค้า
แม่ค้าแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยปรากฏ

แชร์กับแฟนสาวของผู้

พ่อค้าแม่ค้ามาทวงเงินค่าแชร์
กันหลังจากติดค้างเงินค่าแชร์มา
สามสี่เดือนแล้วรวมเป็นเงินสองหมื่นเก้า

ก็เลยชกต่อยกันก่อนจะเกิด

ฝ่ายหนึ่งยิงออกไปหนึ่งนัด เพราะ
ว่า เกิดการบันดาล
โทษะนี่นะ ตำรวจก็เลยจับ

ถ้าเขาเขาตึงมายอมจ่ายครับพี่ ไม่ยอมจ่ายครับ

หาเรื่องเขาอย่างนี้คนไอ้คนเจ็บอะ งอมงอมใส่กันนะครับ ดีแล้วคือว่าแฟนเปิ้ล ผม ผม ใครเริ่มก่อน
ยอมครับเนาะ ครับ ง้อมง้อมใส่
แล้วปืนเนี่ย
อาวุธหรอ ปืนนี่เขา
เตรียมมาเลยเนาะหรือว่าเขาพกตลอด ผมเตรียมเลยครับ

แล้วอ้างว่าเขากร่างใส่ก็เลยโมโห

ข้อหานักนะคะข้อหาพยายามฆ่านะคะโอ้โห

โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาไปในหมู่

พกพามีดโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนี่ยโอ้หลายข้อหาเลยก็เนี่ย

แต่คนเริ่มเนี่ยโดนหนักเลยนะคะ